ผมเปิดดูตั้งแต่ในช่วงเช้า
ก็มีการไลฟ์เฟซบุ๊คในเพจต่างเหมือนกัน

มีการพูดคุยกับประธานเทคนิคของสมาคม

เกี่ยวกับการสรุปผลงานของทีมยูยี่สิบสาม
ที่ตกรอบแรกแล้วก็ผลงานของมาเลเซียกับเวียดนามดีกว่า
เวียดนามต้องยอมรับนะครับไปถึงรอบชิงเนี่ยมีโอกาสลุ้นแชมป์
คือเก่งด้วยแล้วก็เฮงด้วยแต่ว่ารูปแบบการเล่นเขาค่อนข้างชัดเจน
แต่แน่นอนของเราประสบความสำเร็จมาก่อนนะครับแล้วก็ไปผิดหวังในรายการใหญ่ของเขา
แต่ว่าการทำงานหลังจากนี้ก็ต้องแก้ไขซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมีการประชุมกันครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับ หลังจากการประชุม
โซรันก็ออกมาเปิดเผยว่าปัญหาหลักของการเตรียมทีม
เรื่องของนักเตะหลักของทางเชียงรายทั้งชินภัทรลีอ่อสุริยาสิงห์มุ้ยพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล
ไม่สามารถที่จะหาผู้เล่นมาแทนสามคนนี้ได้หลังจากที่ถอนตัวไป
ก็ทำให้ผลงานไม่เป็นไปตามที่หวังซึ่งในความคิดของเขา
การไม่รับความร่วมมือจากสโมสรก็เป็นปัญหาใหญ่ของการเตรียมทีมครั้งนี้
แต่ว่าผมเท้าความนิดนึงก่อนหน้านี้โค้ชไทยเคยมาคุมก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งที่คนต่างชาติมองแต่คนไทยก็สามารถแก้ปัญหาจากการรู้จักนักเตะได้เหมือนกันนะครับส่วนอนาคตเขาว่ายังไงครับ ค่ะ ซึ่งยันโควิชเขาก็บอกด้วยนะคะว่าอนาคตของตัวเองก็ขึ้นอยู่กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแหละ
จะไว้วางใจให้ทำงานต่อหรือเปล่าแต่ส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปต่อจริงๆก็พร้อมที่จะยอมรับนะ
ส่วนเรื่องที่จะกลับไปเป็นผู้ช่วยโค้ชของมิรวรรณ รายวัชในทีมชุดใหญ่คงไม่ได้แล้วแหละ
เพราะว่าตอนนี้รายวัชก็หาคนที่จะมาหาคนที่มาเป็นผู้ช่วยแทนแล้วตอนที่ไปคุมทีมยูยี่สิบสาม
ถูกต้องแล้วก็สุรันก็เซ็นสัญญาแยกนะครับในการคุมทีมอยู่ยี่สิบสามแล้ว
เขาเปิดเกมอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ถ้าเกิดสมาคมนั้นจะปลดเขาหรือว่ายกเลิกสัญญาก็ยินดีนะครับ
เฮงก็บอกว่าเรื่องของอนาคตเนี่ยเดี๋ยวพูดอีกครั้งหนึ่งเดือนกุมภาพันธ์
กลับมาอยู่จุดเดิมที่เราเคยใช้โค้ชไทยนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะได้โปรไลเซ็นต์กันในการอบรมนะครับ
ก็มีการมอบประกาศนียบัตรกันไปนะครับ

ซิโก้หนึ่งในนั้นโค้ดแบนทศตวรรณเดี๋ยวจะมีรายชื่อให้ดูด้วย
ผลงานก็โอ้โหเราถ่ายทอดแล้วก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง

คือวางโครงสร้างรากฐานให้กับเด็กไปเลย

ส่วนเด็กที่ติดทีมแล้วอาจจะต้องใช้คนไทยที่มีความรู้จัก นักเตะมากกว่าแหละ
จริงๆผมก็ถามเขาตั้งแต่ ก่อนที่จะรับงาน
อยู่แล้วนะครับว่า ผู้เล่น หลายๆคนเนี่ยที่เป็นตัวหลักเนี่ยไม่เล่น
ซึ่งถ้าผลออกมาไม่ดีเนี่ยก็ไม่สามารถที่แก้ตัว